บายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่
เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
อยู่กับไอดอลยุค เก้าสิบ นะคะ
คุณฟุ๊กไอน้ำสวัสดี ค่ะโอ้ โหสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แก้ข่าวนิดนึง สองพัน เก้าศูนย์ เก่าไป ทำไมคะ สองพันเลยเห รอ

ขยันจัง

ยังเป็นคอนเสิร์ตอยู่เป็นฟลุกไอน้ำ and The Hug Band เป็นน้องๆที่เล่นดนตรีด้วยกัน ครับ ย้อนกลับไป สิบกว่าปียุคนู้นเป็นไงบ้างคะที่มาที่ไปของไอน้ำ ตอนนั้นไอน้ำเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมัธยมมาด้วยกันครับทั้งหมดเลย ที่บุรีรัมย์หมดเลยค่ะที่บุรีรัมย์หมดเลย

ได้รับรางวัลวงดนตรีดีเด่น
ระดับมัธยมศึกษาระดับประเทศ

การทานข้าวปาร์ตี้สนุกสนานด้วยกัน
ครับ เหตุใดทำไมไม่มารวมวงคะ ด้วยระยะเวลา

หรือว่าวัยคะ วัยด้วยมันอิ่มกันหมดแล้ว แล้วก็ได้แบบประสบความสำเร็จทาง
ดนตรีอยู่แล้ว แล้วก็แต่ละคนมีหน้าที่ต้องดูแลแตกต่างกันไป

ฟุ๊กไอน้ำก็กลับมากับค่ายข้าวสาร

ทั้งทั้งการใช้ชีวิตทั้งครอบครัว
เราก็รู้สึกว่า มันน่าจะได้เวลาแล้วแหละมันนานเกินไปแล้วถ้านานกว่านี้
มันก็จะรู้จักแต่คนรุ่นเก่าๆรุ่นเรา
แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆเจนใหม่มาเนี่ยที่อยู่ในสื่อโซเชียลตอนนี้
เขาพูดง่ายๆว่าเขาไม่รู้จักเราแล้วแหละ
เราอยากให้เขารู้ว่าเราเป็นอีกคนนึงนะที่เคยมีผลงาน
ซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงว่าถ้าเขาไม่กลับมาครับ

ในเพลงเพลงนี้เราใส่ความเป็นตัวตนเข้าไป

ก็คือเราตั้งคอนเซ็ปต์ดูแลในการทำ
อย่างมันทำให้เราชอบกับมัน
ถ้าหากว่าเขาไม่กลับมา ถ้าถึงเวลายอมแพ้ ชีวิตครอบครัวล่ะคะภรรยาและลูกแบบ

ดีครับดีมากๆเป็นเป็นอีกหนึ่งที่
ที่เหมือนกับเป็นพลังให้เราได้กลับมาในวันนี้ด้วย
ส่วนถ้าแฟนเดินมาทักคุณฟุ๊กไอน้ำ
ทักว่าสบายดีหรือเปล่าจะตอบว่าอะไรคะ

อยู่ในวงการนี้ได้แล้วก็ได้หวนกลับคืนมา
คติประจำใจผมยึด สิ่งเดียวตลอดในการใช้ชีวิต
คือผมทำทุกอย่างที่อยากจะทำแต่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน

ก่อนไป ทราบว่าวันนี้วันแถลงแต่ว่าให้โชว์เพลงสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ ครับสดๆเลยนะ ถ้าหากว่าเขาไม่กลับมา เธอ

ท้อใจ คงมี
สักวันที่ยอม สักวันที่เธอนั้นพร้อมให้

เข้าไป โอ้ เพราะ
จริงๆสบายดีหรือเปล่าต้องขอบคุณด้วยนะคะ
เช่นกันครับ เจอ กันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันอีกนะ คะ
ผมทำทุกอย่างที่อยากจะทำแต่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
มันจะทำให้มีความสุขทั้งเราและเขา